มาดูอีกหนึ่งคดีที่เป็นคดีเกี่ยวกับอุ้มบุญเหมือนกันนะคะ

เมื่อวานนี้สารออสเตรเลียก็ได้มีคำตัดสินออกมาแล้วนะคะ
ซึ่งแม่อุ้มบุญชาวไทยก็ยอมรับคำพิพากษาของศาลค่ะ
ขณะที่พัฒนาการของน้องแกรมมี่ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
กรณีเด็กชายแกรมมี่ซึ่งเป็นฝาแฝดทารกฝาแฝดที่เกิดจากการอุ้มบุญ
แต่ว่าถูกทิ้งให้อยู่ในความดูแลของแม่อุ้มบุญชาวไทย
รับจ้างตั้งคันให้กับสามีชาวออสเตรเลีย

ล่าสุดขณะนี้เด็กชายแกรมมี่มีอายุสองขวบสี่เดือน
นิสัยร่าเริงเข้ากับคนง่ายชอบดูการ์ตูนแล้วก็ชอบเต้นตามจังหวะเพลงที่ได้ยิน
มีพัฒนาการเร็วกว่าเด็กที่มีความผิดปกติในวัยเดียวกัน
สามารถปฏิบัติตามคำสั่งได้อย่างถูกต้องอีกด้วย
เนื่องจากว่าเข้ารับการทำกายภาพจากโรงพยาบาล
แล้วก็เรียนรู้การพัฒนาการด้านทักษะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ
ขณะที่นางสาวพัทรมนจันบัวหรือว่าก้อย
ซึ่งเป็นแม่อุ้มบุญชาวไทยเปิดเผยถึงความรู้สึก
ถึงคำพิพากษาของสารครอบครัวประเทศออสเตรเลีย
ที่มีคำตัดสินออกมาแล้วเมื่อช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ที่ให้เด็กหญิงภัยพาฝาแฝดของเด็กชายแกรมมี่
อยู่ในความดูแลของสามีภรรยาชาวออสเตรเลียว่า
ก็เคารพคำตัดสินของศาลแล้วก็เห็นใจว่าครอบครัวทางออสเตรเลีย
รู้สึกรักแล้วก็ผูกพันกับเด็กหญิงภัยพา
เหมือนที่ตนเองนั้นรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันกับเด็กชายแกรมมี่ค่ะ
หนูก็เคยบอกไปแล้วว่าไม่ว่าคำสั่งศาลจะออกมายังไง
เรายินดี และเราเคารพการตัดสินใจของทุกคน
เพราะว่ามันก็ดีที่ว่าน้องอยู่ทางนู้นเหมือนกัน
เพราะว่าเขาอาจจะผูกพันกับครอบครัวนู้น
เหมือนที่แกมมี่ผูกพันกับครอบครัวเรา
แล้วเราก็เคารพการตัดสินใจของเขา
แล้วเราก็คิดว่าเขาคงดูแลลูกได้ดีเหมือนกัน
ขณะที่มูลนิธิ Hand Across the Water ประเทศไทยนะคะ
ได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลจัดสรรเงินบริจาค

แล้วก็มอบเงินช่วยเหลืออีกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมทุนในการประกอบอาชีพอีกส่วนหนึ่งด้วย

นางสาวพัทรมนต์ได้เดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศส
ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลด้านสิทธิมนุษยชนอีกด้วยค่ะ